หนึ่งในนโยบายสำคัญในการบรรเทาผลกระทบ
ที่จะเกิดจากภัยแล้งของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
คือการขอความร่วมมือจากเกษตรกรนะคะให้การ
งดการทำนาปรังและหันมาปลูกพืชที่ใช้น้ำน้อยแทน
ซึ่งชาวนาในพื้นที่จังหวัดสระบุรีให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีค่ะ
เปลี่ยนผืนนาให้กลายมาเป็นไร่แตงโม

ติดตามรายละเอียดจากรายงานของคุณอัญชลีสิริมั่วค่ะ
พื้นนากว่า สามสิบ ไร่ของวัชลินคดเลิศในอำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรี
แปลงสภาพเป็นพื้นที่เพาะปลูกแตงโมพันกินรีหนึ่งแปด
ที่ให้ผลผลิตดีและเริ่มเก็บเกี่ยวครั้งแรก
หลังเพาะปลูกมาประมาณสองเดือน
แตงโมพันนี้ให้ผลผลิตดีสร้างรายได้ทดแทนการทำนาข้าวในช่วงฤดูแล้ง
มันเป็นพืชน้ำน้อยแล้วก็อายุสั้น
ไม่เปลืองน้ำต้นทุนต่ำ

อย่างอื่นพี่เคยปลูกมาแล้วมัน
มีพ่อค้าคนกลางใช่ป่ะล่ะมันกดราคามันก็ต่ำ
อย่างนี้มันก็ขายได้สบายสบาย
คนซื้อก็ไม่ท้อลูกเล็กๆน้อยๆนี่ก็เป็นตังค์ทั้งนั้นแหละยี่สิบบาทสิบบาท
ชลินเล่าว่าหลังเก็บเกี่ยวข้าวนาปีเมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้ว
เจ้าหน้าที่ภาครัฐได้ขอความร่วมมือให้งดทำนาปรัง
เพราะมีน้ำไม่เพียงพอจึงตัดสินใจหันมาปลูกแตงโมแทน
ต้นทุนการปลูกแตงโมอยู่ที่ไร่ละ สามพัน บาท กำไรไร่ละ หนึ่งหมื่น บาทต่อรอบการผลิต
ปัจจุบันวัชลินปลูกแตงโมทั้งหมด สามสิบ ไร่ คาดว่าจะมีกำไรไม่น้อยกว่า สองแสน บาทในรอบระยะเวลา สาม เดือน
โดยแตงโมหน้าสวน พ่อค้าจะรับซื้ออยู่ที่ สี่ถึงแปด บาทต่อกิโลกรัม ขึ้นอยู่กับขนาดของแตงโม
ถือว่ารายได้พอกันกับการปลูกข้าว
นอกจากจะมีพ่อค้ามารับซื้อแตงโมถึงหน้าสวนแล้วนะคะ ชาวสวนยังได้แบกแตงโมบางส่วนมาขายที่หน้าร้านด้วยค่ะ
โดยขายที่ลูกละ สิบห้า บาทไปจนถึงลูกละ หกสิบ บาท ขึ้นอยู่กับขนาดของแตงโม สามารถทำรายได้ถึงวันละ หนึ่งพัน บาทค่ะ
ปรับมาปลูกพืชน้ำน้อยอย่างแตงโมแตงไทยและฟักทองเกือบทั้งหมดแล้ว
ก็เข้าใจสถานการณ์ดีนะครับจากการที่ภาวะภัยแล้ง
ก็ปรับเปลี่ยนอาชีพของตนเองมาทำพืชอายุสั้น

พืชน้ำน้อยที่ทางการส่งเสริมให้ปลูก
ผลผลิตออกสู่ตลาดราคาจะไม่ตกต่ำอย่างแน่นอน

แล้วพ่อค้าก็ยังเขาบอกรับซื้อได้นะครับ

ฟักทองก็เรามีหลายที่โดยเฉพาะที่นี่ก็ปลูก
โดยเฉพาะที่ผ่านมาเนี่ย
ฟักทองก็มีพ่อค้าจากตลาดไทยเข้ามาซื้อ
กิโลหนึ่งอยู่ที่ สิบสองถึงสิบห้า บาท
หนึ่งไร่ฟักทองนี่จะได้ประมาณสามตัน
ตันตีว่าตันละหมื่นสองก็สามหมื่น
ลงทุนไล่แค่ สามสี่พัน บาท
ปีนี้ปัญหาภัยแรงมีแนวโน้มจะรุนแรง

ชาวนาจึงต้องปรับเปลี่ยนมาปลูกพืชน้ำน้อย
เพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์

ก็จะกลับสู่การเพาะปลูกข้าวตามวิถีเดิมแน่นอน

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน